กลับมาช่วงนี้พาไปติดตามความคืบหน้ากรณียิงกันบนรถเมล์แถวแถวพุทธมณฑลกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะวันนี้ทางด้านของตำรวจนครบาลหลักสองไปสอบปากคำสามนักเรียนช่างกลที่ไปก่อเหตุยิงคู่อริบนรถเมล์
คือเบื้องต้นเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหาอยู่นะคะ
โดยอ้างว่าที่ทำไปเป็นเพราะว่าป้องกันตัว
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวส่งศาลเยาวชนและครอบครัวกลางอะค่ะ
ในการร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อันนี้เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลหลักสองนำตัวเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี สาม คน
เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุยิงนายพลวัฒน์อายุสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตบนรถเมย์สายหนึ่งสองสามบริเวณแยกไฟแดงถนนพุทธมณฑลสายสอง
ตัดถนนเพชรเกษมเขตบางแคกรุงเทพ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้ก็นำไปส่งศาลเด็กเยาวชนและครอบครัวกลางนะคะ
หลังจากการสอบปากคำเสร็จสิ้น
เรื่องนี้พันตำรวจโทสมชายนาคสอิงศาสตร์นะคะรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.หลักสองเผยค่ะว่า
พนักงานสอบสวนพร้อมอัยการนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์รวมทั้งนักกฎหมาย
ร่วมกันสอบปากคำผู้ก่อเหตุทั้งสามคน
โดยผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหานะคะ
เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนแจ้งสามข้อหาด้วยกัน

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนื่องจากว่าเป็นเยาวชนนะคะ
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยก็ ไม่ได้มีการนำตัวไปทำแผนนะคะ
อันนี้เป็นภาพในที่เกิดเหตุระหว่างที่ตำรวจนำตัวทั้งหมดไปส่งศาลเนี่ย
พ่อของหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยนะคะเป็นแบบนี้ทำใจไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าลูกชายถูกแจ้งข้อหาหนักโวยวายทำนองว่าลูกเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าคนตาย
แล้วก็เชื่อว่าเป็นการป้องกันตัวเพราะว่าฝั่งตรงข้ามวิ่งขึ้นมาบนรถ
เตรียมจะทำร้ายจึงได้ยินก็เลยต้องใช้อาวุธปืนเพื่อป้องกันตัวค่ะ
อะฟังเสียงญาติผู้ต้องหากันหน่อย
ลูกผมมันไม่ได้เจตนากันหรอก
คำอื่นทุกคำนะผมไม่พูด พูดไปเลยอย่าเจตนานี้
พี่ครับผมขอร้องเถอะมัน เด็กไปเรียนกลับบ้านอยู่บนรถเมย์
อยู่บนรถเมย์ แล้วมาเจอ เขามาจากไหนเขายังไม่

เขายังไม่เปิดเรียนเลยเขามาเป็นกลุ่มเป็นก้อน
คุณพ่อก็เสียใจอย่างหนักนะฮะมาดูอีกฝากฝั่งหนึ่งกันบ้าง
ขณะที่ญาติของนายพลวัตผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลศิริราช
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเศร้าศกแบบนี้ค่ะ ญาติของคนนึงนะคะ
คนหนึ่งของผู้เสียชีวิตบอกว่ายังทำใจไม่ได้ร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็เป็นลมล้มพับลงไป ญาติญาติก็ต้องช่วยกันประคองออกไปปฐมพยาบาล
โดยครอบครัวจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดซองพลูอำเภอบางกรวย